ผู้ชมครับกกตเนี่ยตอนนี้เขาก็ออกมาชี้แจง
เพราะว่ามีกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง
หรือที่เราจะเรียกย่อว่ากปน.
เซลฟี่กับคนดังจากพักการเมืองไง
ในช่วงที่เขากำลังออกไปเลือกตั้งกันอยู่เนี่ย
ก็เริ่มมีเสียงเตือนมาว่าไม่ควรทำนะครับ
เพราะเดี๋ยวอาจจะถูกมองว่าไม่เป็นกลางได้
เนื่องจากว่ามีบางหน่วยขอเซลฟี่กับคุณทิมพิธาไง

ก็ขอเซลฟี่หน่อยสักนิดก็ยังดี
เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยในช่วงเวลาแบบนี้ต้องระวังกันนะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยครับระหว่างที่คุณทิมพิธา
ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่ สิบ
ปากซอยสุขุมวิทสามสิบเก้าเขตวัฒนากรุงเทพเนี่ย
ก็มีภาพมีคลิปเหล่านี้ปรากฏขึ้น
ล่าสุดเลขาธิการกรกตคุณแสวงบุญมีครับ

แต่อยากขอความร่วมมือจากปปน.
กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งว่าอย่าทำเลย
อาจจะถูกมองเรื่องความไม่เป็นกลาง
แล้วก็อยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ด้วย

อาจจะต้องแยกบทบาทหน้าที่แล้ว
ความชื่นชอบเนี่ยอาจจะต้องบริหารจัดการให้ดีนะ
คือภาพที่ออกไปคนจะมองได้
ไม่จำเป็นต้องเป็นทางด้านของคุณทิมพิธานะคะ

เราเองเป็นนักข่าวเองก็ต้องทำงานด้วยความระมัดระวังเหมือนกัน
กว่าจะถึงช่วงเวลาปิดหีบไปแล้วนะครับ